มาต่อที่เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการนำตัวละครโขนนะครับ
หรือว่าทศกัณฐ์นั้นไปเป็นตัวละครในการทำเอวีเที่ยวไทยมีเฮนะครับ
ถึงแม้ว่าไม่ได้มีการแบนแต่ว่าให้มีการตัดบางฉากบางตอนไปเพื่อความเหมาะสม
ล่าสุดนะครับในวันนี้สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป
กระทรวงวัฒนธรรมก็มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกันเป็นการวางกรอบนะครับ
ในการนำตัวละครขนนั้นไปใช้ในสื่อประชาสัมพันธ์หรือว่าโฆษณาครับ
นายอภินันโปสยานนท์ประหลัดกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผย
มีการแสดงความคิดเห็นว่าการนำทศกัณฐ์เป็นตัวละครในมิวสิกวิดีโอนั้นยอมรับได้ครับ
แต่การให้ทำกิจกรรมบางอย่างนับเป็นกิริยาที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
ขัดกับภาพลักษณ์ของทศกัณฐ์และผิดจามรีดของโขน
ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูง
ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ขนถูกไปใช้ในโฆษณาโปรโมทการท่องเที่ยว
เพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นโฆษณาในชื่อเรื่องว่าไทยโขนคอสตูม
มีการนำเสนอภาพของการแสดงโขนที่มีฉากหลังเป็นกำแพงเมืองจีน

จึงไม่มีปัญหานั่นเองครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์เตรียมจัดประชุมร่วมกันกับกรมศิลปากร
เพื่อจัดทำหลักการนะครับในการนำตัวละครขนไปใช้ในสื่อ
โดยช่วงบ่ายของวันนี้ที่โรงละครวังหน้าจะมีการจัดเสวนาในหัวข้อ
โขนนาฏกรรมชั้นสูงองค์ความรู้คู่วัฒนธรรมชาติ
ซึ่งภายในงานก็จะมีนักวิชาการจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ศิลปินแห่งชาติ
และผู้เชี่ยวชาญด้านนาตสินโขนข้ามร่วม
จากนั้นก็จะมีการจัดเวทีเสวนาอีกครั้งวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
ร่วมทำความเข้าใจเรื่องการนำศิลปะวัฒนธรรม
เพื่อการประยุกต์ไปใช้ร่วมสมัย
เพื่อไม่ขัดกับเรื่องของพระราชบัญญัติส่งเสริม
และรักษามรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมพุทธศักราช สองพันห้า